ต่อด้วยผัดไทยสูตรโบราณกว่าครึ่งศตวรรษ
ปิดท้ายด้วยร้านสามใบเถากับหลากหลายเมนูเส้นของชาวเวียดนาม
มีนาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า